หลังจากที่เราได้นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบแล้ว
และกรณีคุณทักษิณกลับบ้านเนี่ย

ติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย

การเมืองไทยมีแต่เรื่องใหญ่ๆให้ตื่นเต้น
เมื่อวานนี้สามเรื่องมาจะเอกัน
ทักษิณกลับบ้านเศรษฐาเป็นนายกสุเทพหลุดคดี
นี่คือข่าวใหญ่แล้วจะเป็นข่าวให้ตามอย่างต่อเนื่อง
มันไม่ได้จบแค่เรื่องเมื่อวานหรอก
มันจะเป็นข่าวใหญ่ตามไปต่อเนื่อง
ฉะนั้นขอไล่ดูทีละประเด็นทีละประเด็น
หนึ่งประเด็นการโหวตนายกก่อน
ผลที่สรุปออกมา ท่านก็รู้กันหมดแล้วตั้งแต่เมื่อวาน
แต่จะย้ำตัวเลขให้อีกทีหนึ่งว่า

ที่ถูกจับจ้องมากก็คือจากสว
ก็แปลว่าเป็นไปตามข่าวที่ผมขีดเส้นใต้บอกไปว่า
ไม่มีปัญหาคราวนี้สวผ่าน ผ่านฉลุย

สายบิ๊กป้อมงดออกเสียง ดูในเนื้อข่าวแล้วเนี่ย
รายงานข่าวตรงกันว่าสวในสายของพลเอกประวิตร เช่น
คุณพลเอกบุญสร้างเนียมประดิษฐ์พลเอกอู๊ดเบื้องบน
พลตำรวจโทวิบูลบางท่าไม้พลเรือเอกสิทธิ์วัชระวง
สุวรรณ แล้วก็มีด้วยสายวิชาการอีกหลายคนสายอดีตข้า
ราชการอีกหลายคน ที่เขา จำแนกว่านี่แหละเป็นสายบิ๊ก
ป้อม งดออกเสียงกันเยอะเลยครับ เอาคนก็งงง เฮ้ย
มันทำไมเป็นอย่างนี้ไปได้ยังไง ก็ในเมื่อพรรคพลัง
ประชารัฐก็ร่วมรัฐบาลแล้วนี่ ฝ่ายที่คงจะงงงไปด้วย
ก็คือน่าจะเป็นพรรคเพื่อไทย ถัดมาสวนมาเลยครับ มี
ประเด็นนี้แต่สวสายบิ๊กตู่แห่หนุนพรึบสวสาย
บิ๊กตูที่เขารายงานในข่าว ที่ว่าเห็นชอบให้คุณ
เศรษฐาเป็นนายกเนี่ย พบว่าส่วนใหญ่ อยู่ในฝั่งของ
พลเอกประยุทธ์ เช่นพลเอกปรีชาจันโอชา พลเอก
กลชัยพลตรีกลชัยสุวรรณบูรณ์พลเอกสิงห์
เจเลศักดิ์อนุภาพพลเอกวรพงษ์สง่าเนตรพลเอกยอด
ยุทธบุญญาธิการ พลเอกฉัตรชัยสาลีกัลยะ
พลเอกธวัชชัยสมุทรสาครพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาปกรณ์

อันนี้คือฝ่ายที่สวที่หนุน
ปรากฏนี้กลการนี้ก็ทำให้
นำไปโยงกับการจัดสรรโคต้ารัฐมนตรีหรือเปล่า

พรรคพลังประชารัฐมีสี่สิบเสียง
ได้ว่าการสองได้รัฐมนตรีช่วยสอง
พรรครวมไทยสร้างชาติมีสามสิบหกเสียง
น้อยกว่าตั้งสี่เสียง
แต่ได้ว่าการสอง ได้ช่วยสองเท่ากัน
อันนี้เป็นการส่งสัญญาณไม่พอใจใช่หรือเปล่า

ทีนี้ปรากฏการณ์ที่จะตามมา
ก็คือ เรื่องของพรรคประชาธิปัตย์
เรื่องของพักประชาธิปัตย์ก็กลายเป็นข่าวใหญ่

เพราะว่า มีข่าวว่า สิบหก ประชาธิปัตย์แหกมติ โหวตหนุนนายก
อันนี้ชาวบ้านเขาบอกดูไม่จืดเลยครับ

ที่เมื่อกี้รายงานไปแล้วในช่วงข่าวว่า
ไปไปดิ้นเป็นอะไรร่วมรัฐบาล

มติของพรรคเขางดออกเสียงนะครับ
แต่ว่าในขณะเดียวกัน สิบหก คน ที่เป็นสส มาโหวตให้ ก็สวนมติพรรค
คุณชวนกับคุณบัญญัติอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ทั้งคู่ ก็ลงไปอีกแบบหนึ่งคือไม่เห็นชอบ
อันที่จริงเนี่ยระหว่างงดออกเสียงกับไม่เห็นชอบเนี่ยมีค่าเท่ากัน คือไม่ลงให้ คุณเศรษฐาไม่ได้คะแนน
แต่ว่าการไม่เห็นชอบเนี่ยมันชัดเจนมันย้ำหนักแน่นกว่า การงดออกเสียง
ฉะนั้นคุณชวนคุณบัญญัติ จึงบอกว่างดออกเสียง
ที่จะโหวตไม่เห็นชอบ ก็คือโหวตสวน
มันเกิดอะไรขึ้นกับพรรคประชาธิปัตย์
พรรคประชาธิปัตย์เนี่ย มันเกิดอาการ ที่เรียกกันว่าแตกแล้วแตกอีก ในช่วงเวลาที่ผ่านมา
คนทำข่าวรุ่นผมเนี่ย เรารู้ธรรมชาติของพรรคประชาธิปัตย์
พักนี้เขามีความเป็นประชาธิปไตยในพักสูง
ใครจะได้ตำแหน่งอะไรยังไง เขาไม่จิ้มกันจิ้มไม่ได้แต่เกิดจากการ ลงคะแนนกัน
พรรคจะมีมติอะไรต้องถกเถียงกัน เรียกว่าเถียงกันหน้าดำหน้าแดง
แต่ ธรรมชาติของประชาธิปัตย์ เมื่อเถียงกันจบแล้วเนี่ย ก็ต้องจบที่มติของพรรค
ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยก็ต้องปฏิบัติตามนั้น
นี่คือ คือธรรมชาติองค์กรวัฒนธรรมองค์กรของประชาธิปัตย์ในอดีต
เขาเป็นสถาบันพักการเมือง แต่ว่ามาถึงวันนี้ มันเกิดอะไรขึ้น
นี่เป็นเรื่องที่จะต้องวิเคราะห์กันต่อไปว่า อนาคตพรรคประชาธิปัตย์มันจะเป็นยังไง
เมื่อวานนี้ คุณชวนออกมาเลยครับ
แล้วหลังจากโหวตเสียงกันเสร็จ
ได้รับรายงานจากนักข่าวทุกสำนักเลยครับว่าเขาพยายามจะโทรหาสสสิบหกคนที่เข้ามาโหวตตอนหลัง
โหวตเห็นชอบเห็นชอบเห็นชอบเห็นชอบ
ตอนแรกนั้นอยู่กันข้างนอกเข้ามาโหวตทีหลังเห็นชอบกันหมด
ปรากฏว่าสิ่งที่ได้คือกลุ่มสิบหกสสปิดปากปิดมือถือหนีหมด
นี่คือประเด็นที่จะต้องติดตาม ว่าหลังจากเรื่องนี้ไปแล้ว
เรื่องในประชาธิปัตย์ก็จะเป็นข่าวการเมืองเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่ง
ตอนนี้ เลือกหัวหน้าพักเลือกกรรมการบริหารพักยังไม่ได้
นัดประชุมกันสองครั้งก็ยังไม่ครบองค์ประชุม
เอาละ ค้างเรื่องประชาธิปัตย์ไว้ตรงนั้น
มาถึงเรื่องนายกรัฐมนตรีคนใหม่
ตรงนี้ต้องเรียกว่าว่าที่นายกจนกว่าจะมีการโปรดเกล้า
การแถลงของคุณเศรษฐา มีมาหลายครั้งว่าจะนำพาประเทศไปทางไหน
แต่ว่าเมื่อได้เป็นนายกแล้วเนี่ย
ปฐมบทปฐมวาจาของการแถลงเนี่ยมีความสำคัญ
หลังจากเป็นนายกเมื่อวานนี้คุณเศรษฐา แถลงว่า
เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับเลือกเป็นนายกคนที่สามสิบของประเทศไทย
อยากจะขอบคุณประชาชนคนไทยทุกคน
พรรคร่วมรัฐบาลสมาชิกผู้แทนราษฎรอันทรงเกียรติ
และวุฒิสภาทุกท่านที่ร่วมกันในโหวตวันนี้
จะพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
นี่ คือปฐมวาจา ของคนที่จะเป็นนายก
จากเราให้ความสำคัญกับคนที่เป็นนายกแล้ว
คนที่จะเป็นแกนนำฝ่ายค้านจากนี้ไป
เราก็ต้องให้เกียรติให้ความสำคัญเขา
คุณชัยธวัฒน์ตุลาธน
เลขาธิการพรรคก้าวไกล บอกว่า
จากนี้ไปพรรคก้าวไกลจะทำหน้าที่ของพรรคฝ่ายค้าน

นี่เป็นนัยยะสำคัญพรรคก้าวไกลนั่นเนี่ย
ตอนที่เป็นฝ่ายค้านมาสี่ปีร่วมกับเพื่อไทย
เขาได้แสดงฝีไม้ลายมือให้เห็นว่า
เขาเป็นฝ่ายค้านที่มีประสิทธิภาพ

อาจจะอภิปรายสู้รุ่นพี่เขาไม่ได้

เขาใช้ไอทีเขาใช้เทคโนโลยี
หาข้อมูลนำมาอภิปรายในสภา

กรรมธิการที่ไปจากสสก้าวไกล
แต่ละคนมีข้อมูลแน่นในมือ
ในการที่จะไปซักไซส์ไล่เลียงกับข้าราชการ
เวลามาของงบประมาณเอาไปทำอะไรยังไงมีตัวเลขโชว์ให้เห็น ว่าที่เอาไปเนี่ยไปทำงานเป็นยังไง

ฉะนั้นอยากจะบอกพรรคก้าวไกลว่า
วันนี้ต้องเลิกอาลัยอาวรกับการเป็นรัฐบาลแล้ว
วันนี้ต้องก้าวออกมาแล้วยืดอกผงาดว่า
จะเป็นฝ่ายค้านที่เข้มแข็ง
ในระบอบประชาธิปไตยเนี่ย
รัฐบาลมีเสถียรภาพอย่างเดียวไม่พอ
รัฐบาลมีเสถียรภาพแข็งแกร่งมีสอสอเยอะ ไม่พอ
เราต้องมีฝ่ายค้าน ที่มีความแข็งแรงด้วย
ไม่งั้นแล้วเนี่ย ฝ่ายรัฐบาลจะย่ามใจ
จะมีการทุจริตจะทำสิ่งไม่ดีไม่งามเกิดขึ้น
ฉะนั้นอยากให้ก้าวไกล ทิ้งอดีต
ความฝันที่จะเป็นรัฐบาลจบแล้ว
จากนี้ไปสร้างความเข้มแข็งในการเป็นฝ่ายตรวจสอบ
ให้เป็นที่พึ่งของประชาชน
นี่แหละคือสิ่งที่พักเก้าไกลต้องทำ
การเมืองเนี่ยเขาไม่ได้ดูกันตรงปัจจุบัน
การเมืองเขาดูกันตรงอนาคต
ฉะนั้นอนาคตจะเป็นยังไงขึ้นอยู่กับพฤติกรรม

แล้วก็ปิดท้ายเรื่องของคุณทักษิณ
โอ้คนก็ติดตามกันเยอะ
สุดท้ายเมื่อคืนนี้ก็เป็นไปอย่างที่

เพื่อจะนำไปสู่ว่าเขาป่วยเขาเป็นโรคนั้นโรคนี้
แล้วไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจตั้งแต่เมื่อคืน
คนที่งงงสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นยังไง
ผมเคยบอกว่าเวลาเรางงงกับเรื่องอะไรที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
ท่านพุทธทาสบอกว่ามันก็เป็นเช่นนั้นแหละ
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ